เราเล่าข่าวกันมาตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการนำแรงงานไทยกลับมา
เรื่องนี้เนี่ยจริงนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญมากเลยนะคะ
เรื่องความปลอดภัยของพี่น้องแรงงานไทยถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
นายกเศรษฐาเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อคืนนี้บอกว่าผมเข้าใจดีถึงความเป็นห่วง
กังวลของญาติพี่น้องแรงงานไทยในพื้นที่ก็เลยขอสรุปแผนอพยพจากอิสราเอลดังนี้นะคะ
จะเอาเสบียงไปด้วยนะนำคนไทยกลับมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าคน
สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟเนี่ยรายงานว่าพร้อมที่จะอำนวยความสะดวก
เพื่อให้คนไทยสามารถกลับบ้านได้สูงสุดต่อวันเนี่ยนะคือวันละร้อยถึงสองร้อยคนต่อวันค่ะ
แล้วรัฐบาลเองก็มีการขอความร่วมมือสายการบินเอกชนต่าง
อย่างนกแอร์เตรียมนกแอร์เอาไว้สองลำแอร์เอเชียอีกสองลำรวมถึงสายการบินของไทยด้วยนะคะ
สายการบินไทยเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะให้ทันต่อความต้องการของพี่น้องแรงงานไทยที่อยากกลับบ้าน ครับ
ส่วนรัฐบาลเองก็จะระดมเครื่องบินไปจอดในที่ที่พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้
จะได้สามารถรองรับความต้องการกลับให้ได้มากที่สุดเท่าที่สถานการณ์จะเอื้ออำนวยนะคะ
นายกย้ำด้วยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะที่มีความสูญเสียมากที่สุด
ก็เชื่อว่าทุกประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะเห็นใจแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการผ่านน่านฟ้าต่างๆ
แล้วก็ขอยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมเต็มที่นะคะ และต้องการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จโดยเร็วด้วย
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการจะหารือกับเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับค่ะ
เพื่อเป็นการหาแนวทางในการช่วยเหลือคนไทยให้ออกมาจากพื้นที่ของความรุนแรงในอิสราเอลนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะหาบรือกับนางสาวออน่าสากิฟเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
นายเศรษฐานายกรัฐมนตรีเปิดเผยบอกว่าได้ขอร้องให้เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยช่วยเหลือสามเรื่องสามเรื่องคืออะไรบ้างฮะหนึ่งเรื่องของศพแรงงาน

ผู้เสียชีวิตใจเย็นรอการประสานของรัฐบาลนะครับ
เรื่องที่สองที่นายกขอร้องทางท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย
ก็คือเรื่องแรงงานไทยที่รอกลับประเทศ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน
เมื่อวานที่รายงานมาไม่รู้ว่ายอดจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
ตามความประสงค์ความจำนงของคนไทยเองนะครับ
ก็เลยต้องเร่งช่วยเหลือออกจากจุดเสี่ยงในอิสราเอลนะครับ
ให้มาอยู่ในที่ปลอดภัยโดยเฉพาะแรงงาน ตามที่หลายท่านได้เห็นว่ามีคลิปออกมาว่าคนงานยัง
บังคับให้ทำงานอยู่ นะครับ อันนี้ท่านทูตเองก็รับทราบอยู่แล้ว แล้วก็ได้พยายามที่จะ ฟื้นหาความจริงให้ได้นะครับ ระหว่างนี้ว่าจริงเท็จเป็นยังไง แต่ว่าเห็นด้วยกับผมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ายังไงก็บังคับไม่ได้ ไม่ควรจะต้องทำอย่างนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ ก็ต้องลืมเรื่องผลประโยชน์ไปก่อน แล้วก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุด
ส่วนสถานการณ์ในอิสราเอลล่าสุดก็ยังมีความรุนแรงอยู่ต่อเนื่อง
ประเทศไทยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง
ดังนั้นคนไทยก็ไม่มีความเกี่ยวข้องต่อข้อพิพาทใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ท่านนายกบอกแบบนี้ว่าประเทศไทยถือว่าสูญเสียชีวิตมากเป็นอันดับสอง
รองลงมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ยังไม่แน่ใจว่าตัวเลขคนเสียชีวิตจะหยุดที่เท่าไหร่นะครับ
ดังนั้นได้ขอร้องให้อิสราเอลช่วยเจรจาพาคนไทย
ที่ถูกจับเป็นตัวประกันออกมาให้ได้นะครับ
ในช่วงเย็นวันนี้จะมีการประชุมหาบรือกันอีกนะฮะ
นายกจะหาบรือกันที่กระทรวงการต่างประเทศอีกครั้งนะครับ

แม้วันนี้เครื่องบินพร้อมแต่นำเครื่องบินไปรับคนไทยไม่ได้
มันต้องมีขั้นตอนขอบินข้ามประเทศ
หากบินผ่านน่านฟ้าประเทศไหน
ก็ต้องขออนุญาตประเทศนั้นก่อนนะครับ
ซึ่งทุกครั้งเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะเวลาที่จะบินผ่าน

ต้องบินทีหนึ่งสามสิบสี่สิบเที่ยวนะคะถึงจะหา

ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่กับน่านฟ้าประเทศต่าง
แล้วก็เห็นใจญาติพี่น้องของแรงงานไทยด้วย
เรื่องนี้นายกบอกว่ารัฐบาลเองก็ต้องทำอย่างเต็มที่
แล้วก็ต้องอำนวยความสะดวกเรื่องของเอกสาร
หนังสือเดินทางของแรงงานไทยในอิสราเอล
ตอนนี้ค่ะสายการบินอิสราเอลพร้อม
ถ้าเกิดคนไทยคนไหนที่จะเดินทางกลับ
แล้วเดินทางออกมาได้ก็สามารถกลับได้นะคะ
เรื่องเอกสารนายกบอกว่าไม่ต้องห่วง

คุณจำได้ไหมสถานทูตเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตั้งบริการที่สนามบินเลย
เอกสารพาสปอร์ตใครหายอะไรยังไงจะสามารถเดินทางได้เลย
เพราะว่าคนที่หนีออกมาไม่ได้เอาอะไรมาเลยคุณ
จริง ค่ะแล้วสำหรับว่าอ้าวใครที่ควักกระเป๋าซื้อตั๋วไปเองแล้วอะ เออไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยนะฮะ
เรื่องนี้นี่อันนี้นายกบอกนะ สามารถมาเบิกเบิกเงินคืนกับรัฐบาลได้ทั้งหมดเลยล่ะ ครับ

จะได้เจรจากับประเทศที่สามอพยพคนไทยชั่วคราวระหว่างรอกลับไทย
ส่วนซาอุมีสายการบินไทยบินอยู่แล้ว
ก็อาจจะนำคนไทยบินมารอเปลี่ยนเครื่องที่นี่
เพื่อที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยให้ได้เร็วขึ้น
เราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะช่วงวันสองวันนี้
คนไทยก็จะสามารถเดินทางกลับมาได้มากขึ้นด้วยค่ะ